สาวสตรองอย่างแพทย์นับประพาค่ะก็แอบบ่นว่าคนเข้าใจผิดเยอะ
คิดว่าเป็นแฟนใหม่ซึ่งเอาจริงเจ้าตัวบอกว่าก็แค่คุยศึกษากันไปเรื่อยก่อน
ส่วนกับคู่จิ้นคุณโอ๊ตปราโมทนะคะที่ก็ยังจิ้นยังฟินกันได้
เพราะถึงแม้รายการที่ทำด้วยกันจะหยุดพักช่วงโควิด
ไม่รู้จะไปไหนเพราะบางสถานที่ที่จะไปปิด

ภาคแรกไปแล้วใช่ไหมคะภาคที่สองเนี่ยตัวที่สองกำลังมา

ก็ยังมีค่ะคือจริงแพทย์ก็ยังแบบเหมือนเดิมนะไม่ได้ยังไม่ได้มีแบบเป็นตัวเป็นตนหรืออะไรยังไง
ก็คือยังเหมือนเดิมแค่แบบว่าก็คุยไปเรื่อยอะค่ะ อืมได้ยินจากปากแพทชัดเจนนะคะ กับพี่โอ๊ตปราโมทยังจิ้นยังฟินกันได้นะ ก็เดี๋ยวรอดู เอ็ม วี ซีรีส์ของทั้งสองคนละกันนะว่าจะ